เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของหมุดคณะราช
ดูกันหน่อยค่ะแหมมันกลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเยอะมากเหมือนกันนะ

เพราะว่าเขาก็เอาคำพูดจากคุณเพนกวินแหละ
เพราะว่าหมุดนี้มันปักอยู่ในใจของเราทุกคนแล้ว
แม้ว่าหมุดจริงที่ถูกปักไว้ที่ท้องสนามหลวงจะถูกถอดออกไปแล้ว

ในทุก รูปแบบของการแสดงออก ใช่
นี่เขาเลยมีไอเดียว่าอ้าวกลายเป็นนี่ก็ได้นี่

คือพวกแพนเค้กลวดลายคล้ายกับหมุดของกลุ่มชุมนุมหมุดคณะราษฎรเนี่ยแหละค่ะ
คือเขาเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อว่าโตเกียวฮอต
แล้วก็มีข้อความเขาเขียนข้อความเอาไว้
หมุดหายทำใหม่รับประทานเองซะเลย
วงเล็บแพนเค้กไม่มีขายในร้านนะครับกินหมดไปแล้ว
ทีนี้ก็มีคนไปถามถึงเรื่องเหตุผลในการทำแพนเค้กหมุดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพื่อที่จะเข้าร่วมสร้างแฟนอาร์ตหมุดคณะราษฎรหกสาม
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขามีการออกมารณรงค์ในโลกโซเชียล
นอกจากนั้นนะคุณด้วยความที่คุณเพนกวินเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจก
แปลนของหมุดให้เอาไปหล่อได้เองใช่ไหมครับเออแจกไฟล์
ทำเป็นอะไรบ้างอะหลายอย่างเลยค่ะ
มาทำเป็นแบบสีพาสเทลร่วมสมัย
คืออันนี้คนเขาก็ไปถ่ายแล้วเขาก็มาแชร์ลงในโลกโซเชียลกันด้วยนะคะ
ไม่จะเป็นโหลดทางอินสตราแกรมหรือว่าโหลดทางเฟซบุ๊ก
แล้วเอาไปถ่ายที่ไหนเนี่ยหมุดก็จะอยู่ในที่นั้นเลย
เออนะฮะหลายคนก็ลองแล้วก็ถ่ายภาพ
ส่งโชว์กันอยู่ในโลกออนไลน์เยอะเลยนะ

นี่ฮะ เออแล้วนอกจากนั้นนี่เขาก็ไปทำเป็นสินค้าต่างๆอะ
เสื้อยืดก็มีเคสโทรศัพท์มือถือก็มีเป็นเตาชาบูก็มี
เออมีทุกรูปแบบนะ ใช่ค่ะ